ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้พูดคุยในสองประเด็นด้วยกันนะคะ
ประเด็นแรกเกี่ยวกับปัญหาจราจรที่ติดขัดเหลือเกินนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจได้นำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาในสามระยะด้วยกัน
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นเป็นประเด็นเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งน้องชายของคุณธวัชชัยอนุกูลนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตพนักงานที่ดินพังงาที่ผูกคอเสียชีวิตตั้งข้อสงสัยไว้นะคะ
ไปติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เวลาเชิญชวนว่าให้ไลน์มาบอกว่า ถนนเส้นไหนรถติดช่วงไหนเนี่ยนะ
ผมว่าคนอีกเยอะอยากจะบอกว่าทุกเส้นและตลอดเวลา
บอกว่าเส้นไหนที่ไม่ติดดีกว่าใช่ไหมคะ
ติดทุกเส้นและตลอดเวลา

เรื่องที่คิดว่าจะยอมแพ้ยอมจำนวนไปแล้ว
ก็กลับมาพูดจากันใหม่อีกทีนึง

เพราะว่านายกออกปาก สั่งการให้แก้ไข
ถามว่าสื่อมวลชนรุ่นผมเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องนี้
ดีครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเรื่องแบบนี้
พอผู้ใหญ่สั่งลงมาทีนึง ก็กุลีกูจอทุกฝ่ายแล้วครับ
กุลีกูจอ สารวนกันวุ่นไปหมด

ชุมเตรียมการนัดหมายออกมาตรการ
แล้วยังไงครับพักเดียวเท่านั้นนะครับ

ไม่รู้กี่หนแล้วที่เกิดลักษณะอย่างนี้
ฉะนั้นคราวนี้ก็คอยดูแต่ครับว่า
จะคึกคักกันไปได้สักสักเท่าไหร่
แล้วในที่สุดก็กลับไปสู่สภาพเดิม
ไฟไหม้ฟาง แล้วเรื่องการจรา
ที่ประชุมประชุมออกมาตรการกันเนี่ย ดูแล้วก็พายเรือในอ่าง
เรื่องเก่าวนไปวนมา
ฉะนั้นเอาอย่างนี้ครับ
ไอ้ที่จะทำอะไรต่ออะไรก็ทำไปเถอะ
แต่เกาให้ถูกที่คันหน่อย
เรื่องอะไรที่คิดว่ามันเกินปัญญา
แก้ไม่ได้อย่าไปคิดแก้เลย
เช่นที่บอกว่ารถมันเยอะ
รถมากกว่าถนนแล้วจะทำยังไง

เราไม่สามารถควบคุม การมีรถได้
สอง ถนนน้อยรถเยอะ
อันนี้ก็เลิกคิดเถอะว่าจะไปเพิ่มถนน

นานจะเพิ่มขึ้นมาทักสายหนึ่ง
ฉะนั้นเพิ่มถนน ลดจำนวนรถเลิกคิด

ไปดูซิว่าที่รถมันติดเนี่ย
ปัจจัยองค์ประกอบมันมาจากตรงไหน

มาจากการไม่มีระเบียบวินัย ในการขับรถ

ต้องทำให้คนมีระเบียบวินัย
ทำยังไงให้คนมีระเบียบวินัย
ต้องจับให้จริงและปรับให้จริงอย่างต่อเนื่อง
ต้องเว้นไว้ต้องบอกว่าอย่างต่อเนื่องด้วยนะ
ไม่ใช่ปรับกันสักพักนึงแล้วเลิก

ต้องให้ไปปรับที่โรงพักให้หมด
อย่าไปยอมรับกับว่าช่วยเอาไปเสียค่าปรับให้ทีนึง
หรืออย่าให้เขาเอาเงินยัดให้ตำรวจ
เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่กลัว
โดนจับก็ บอก ไม่มีเวลาไปโรงพักครับ
ช่วยไปจ่ายค่าปรับแทนให้ทีให้ร้อยสองร้อยและจบ

ต้องให้ไปโรงพักปรับเต็มที่
ลำบากหน่อยไม่เป็นไร จะได้รู้ว่าอ๋อ
ถ้าทำผิดจราจรแล้วเจออย่างนี้
แล้วถ้าปรับผิดบ่อยต้องมีมาตรการว่า

ออนไลน์ให้ทั่วถึงกันหน่อยได้ไหม
ว่าเจอแล้วเจออีกทำผิดจราจรแล้วทำผิดจราจรอีก
เขาให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดตัวเองจะตรงไปเนี่ยไม่ยอมเลี้ยว
รถที่จะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดติดกันไปหมด
เขาเข้าคิวที่จะที่จะขึ้นสะพานคิวยาว

เรื่องพวกนี้ต้องเอาจริงเอาจัง
นี่เรื่องรถบ้านนะรถส่วนบุคคลต้องเอาจริงเอาจัง

แท็กซี่รถตู้
รถพวกนี้ชอบทำให้เกิดสภาพคอขวดคือ
ไปจอดแช่หน้าห้างหรือตรงข้ามกับห้าง
มีห้างที่ไหนรถพวกนี้ก็จะไปจอดแช่รอคน
ถ้าตำรวจท้องที่ไปคอยยืนอยู่ ก็ไม่กล้าจอดแช่
ตำรวจหายไปเมื่อไหร่ก็มาจอดแช่รอคนทั้งๆที่เขาห้ามจอด
คันที่หนึ่งจอดแช่ชิดซ้าย
คันที่สองมาขี้เกียจไปตามหลังเพื่อนเดี๋ยวไม่ได้ผู้โดยสาร
ก็มาชะลออยู่ตรงเลนกลาง

รถตู้รถตุ๊กรถแท็กซี่
สามประเภทนี้คือต้นเหตุของการจราจรติดขัด
ไม่เคารพกฎจราจร
หวังแต่จะเอาผู้โดยสารอย่างเดียว
อย่างนี้ ตำรวจท้องที่ต้องจัดการ
ไม่ใช่ไป ไปมีความผูกพันกับเจ้าของคิวรถตู้

อย่าไปหวังเงินเล็กน้อยต้องเอาให้จริง
แล้วรถแท็กซี่ รถตู้ รถตุ๊กพวกนี้
ถ้าไม่ทำให้เกิดสภาพคอขวด การจราจรก็ดีขึ้นเยอะ

ก็เห็นพูดกันหลายหนแล้วนี่
ว่ารถเมย์เนี่ยถ้ามีระเบียบวินัยซะหน่อย

เดี๋ยวนี้รถเมย์หลายสาย ที่เป็นรถร่วมบริการ
ไปดูเถอะไม่เฉพาะสายแปดหรอก
สายอะไรล่ะสี่สิบห้าที่วิ่งอยู่ ถนนสุขุมวิทอะ
ไอ้นั่นมันวิ่งทุกเลนเลยยกเว้นเลนซ้าย
วิ่งมาเลนกลางขวาสุด
วิ่งมาเลนกลาง แล้วพอคนจะลงปั๊บจอดมันกลางถนน
ให้คนลงคนขึ้นรถที่ตามมาก็ติดไปหมด
ถามว่าทำไมเขาไม่วิ่งเลนซ้ายรู้ไหมครับ
เขาแข่งกันครับสายเดียวกันนี่แหละ
สายสี่สิบห้าเหมือนกันเนี่ยปากน้ำท่าช้างนี่แหละ
แต่เนื่องจากว่าเป็นรถร่วมบริการ
แล้วเท่าแก่บอกว่า นอกจากเงินเดือนแล้วเนี่ย
จะให้เปอร์เซ็นต์ กับการเก็บค่าโดยสาร
พอเป็นอย่างนี้แทนที่จะปล่อยออกไปวิ่งกันไปตามคิว
วิ่งกันไปเลนซ้ายอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวคันหน้าเอาคนไปหมด
ก็ต้องใช้วิธีปาด วิ่งไปเลนกลางเลนกลางไม่พอ
วิ่งไปเลนขวา เพื่อไปปาดหน้าดักเอาผู้โดยสาร

เรื่องแบบนี้ทำไมผู้อำนวยการขอสมก
ไม่จัดการให้เด็ดขาดล่ะครับ ที่จริงก็มีมาตรการเยอะแยะลงโทษ
เบาไปหานักครั้งที่หนึ่งลงโทษอย่างนี้ครั้งที่สองลงโทษอย่างนี้
ครั้งที่สามลงโทษอย่างนี้ขั้นสุดท้ายก็คือว่า ไม่ให้วิ่ง
ไม่ให้วิ่ง อ้าวพอไม่ให้วิ่ง ผู้อำนวยการขสมก.
ก็โดนด่าอีกว่า รถไม่พอ รถร่วมหายไปรถไม่พอ
ฉะนั้นวิธีการลงโทษของผู้อำนวยการขสบกแบบนี้ไม่กล้าลงโทษ
กลัวถูกด่า พอไม่กล้าลงโทษไอ้เจ้าของรถร่วมก็เหิมเกริมเอากันใหญ่
ไม่เกรงกลัวหรอกครับ เห็นประกาศกันโครมโครมนี่วันก่อนพลโทสานิตบอกว่า
ต่อไปนี้รถเมย์ต้องวิ่งซ้ายถ้าไม่วิ่งซ้ายให้จัดการ
ท่านก็สั่งขี้มูกไปอย่างนั้นเอง ลูกน้องของท่านทำตามหรือเปล่าล่ะ
ตำรวจทองหล่อ ตำรวจแถวนั้นน่ะ เขาทำตามหรือเปล่า
เขาก็ไม่ว่าอะไรปล่อยให้รถเมย์ วิ่งปาดซ้ายปาดขวาไป
ก็เป็นต้นเหตุของการจราจรติดขัด
เรื่องพวกนี้ครับ เรื่องพวกนี้แก้ได้
อย่าไปคิดโครงสร้างอะไรเพ้อฝันฝันใหญ่โตไปเลย
ไร้สาระ เอาที่มันง่ายนี่ก่อน
เอาที่มันเป็นปัจจัยว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้รถติดแล้วแก้ตรงนั้น

ตำรวจต้องเพิ่มจราจรให้เขาหน่อย
เพราะแต่ก่อนเนี่ยพอคิดว่าเป็นชาญเมืองเป็นตำรวจภูทร
ตำรวจจราจรมีน้อยคนก็พอเพราะเป็นภูทรไปดูสิครับ
งามวงวาน กับแจ้งวัฒนะเดี๋ยวนี้ติดหนักกว่าในกลางเมืองอีก
จราจรไม่พอเพราะถือว่าเป็นท้องที่ของภูธรเป็นท้องที่ภาคหนึ่ง
การจราจรเนี่ยก็คิดเอาแบบเดิมว่าเมื่อเป็นภูทร
ตำรวจจราจรไม่ต้องมีมากเหมือนในนครบานคิดผิดครับ
ไปดูเถอะสมุทรปราการเนี่ยแถวไหนอะแถวสำโรงแถวเทพารักษ์
ติดกันทั้งวันทั้งคืน ไม่มีตำรวจ
ถามสารวัตรจราจรเขาบอกผมมีลูกน้องไม่กี่คน
ถามทำไมเขาไม่ให้กำลัง เพราะถือว่าเป็นเป็นตำรวจภูธร
คำว่าภูทรคือการจราจรติดขัดน้อย
อันนี้ก็คิดใหม่เถอะครับ คิดใหม่เถอะ
เพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ก็ที่เขาไลน์มาเมื่อกี้ไงว่างามวงวานกับแจ้งวัฒนะเนี่ย
หนักที่สุด แล้วตรงนี้ติดไม่เป็นเวลาติดพร่ำเพรื่อ
ติดไม่รู้การะเทศะติดทั้งวันทั้งคืนแล้วแล้วยังไง
ฉะนั้นวันนี้ คันมากเรื่องนี้ขอขีดเส้นใต้หน่อยเถอะ
ว่าอย่าไปคิดอะไรที่มันเพ้อฝันเป็นโครงการใหญ่ๆใช้เงินเยอะ
ให้ตำรวจทำหน้าที่ เอาเถอะจะเอาตำรวจที่ไหนมามาระดมกันโบกรถ
เมื่อเช้านี้ก็เห็นว่าจะเอาตำรวจหน่วยอื่นมา
มาช่วยการจราจรดีครับ แต่อย่าวูบวาบ ไม่ใช่นายกสั่งมาที
แล้วก็ตื่นเต้นกันทีนึงหลังจากนั้นกลับไปเหมือนเดิม
ถ้าอย่างนี้แก้ไม่ได้ อย่าเป็นไฟไหม้ฟาง
วันนี้ก็จะได้เรื่องเดียวอีกเรื่องที่คิดว่าจะพูดไม่มีเวลาแล้ว
นี่แหละเรื่องการจราจรนี่แหละครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
และถ้าเพิ่มเรื่องของขนส่งมวลชนจะช่วยไหมคะ
เพิ่มได้แต่นี่กำลังไอ้สี่ร้อยกว่าคันเนี่ย ประมูลมา เกือบสิบปีแล้วนี่

ยังไม่ผ่านเลยคราวนี้ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงอีก

รถไฟฟ้าก็ไม่เชื่อมอีกหนึ่งกิโลคนก็ไม่ขึ้นลดราคาคนก็ไม่ขึ้น
ขึ้นไปขึ้นมาเนี่ย วันหนึ่งค่าโดยสารเนี่ยนะไปกลับเนี่ยมีคนมาบอกผมว่า วันหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะ โอ้โห
วันหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะเดือนหนึ่งเกือบหมื่นนะ

ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเอาเรื่องเคารพกฎหมายก่อน